เรื่องของขโมยเขาบอกจนมุมเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเก่งเก่ง จับเองเลย
จับเองเลยนะคะหนุ่มหัวขโมยรายนี้อายุสามสิบเจ็ดปีแอบเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายจนมุมเจ้าของบ้านเนี่ยจับได้และที่ซุกซ่อนของเขาคือตู้เสื้อผ้าค่ะ ครับ
ตำรวจภูธรศรีราชาชลบุรีเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายเขาเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ในตำบลสุรศักดิ์
เจ้าของบ้านเป็นคนจับกุมตัวไว้ได้ไม่ใช่ตำรวจนะ สิบตรีอนุพงศ์พั่วช่วยอายุสี่สิบสี่ปี ครับ
ตรีไงคะเป็นทหาร
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ที่หน้าบ้าน
ภรรยาเนี่ยอาบน้ำอยู่แล้วได้ยินเสียงของตก
เมื่อพันรยาออกมาดูคือเขาตกใจไงอาบน้ำอยู่
ทำไมเสียงของตกก็เลยเปิดออกมาดู
ภรรยาเห็นคนร้ายกำลังลื้อข้าวของอยู่ภายในห้องนอนเท่านั้นแหละค่ะ
รีบตะโกนเรียกให้สามีเข้าไปช่วยจับกลุ่มตัวคนร้าย
กระทั่งคนร้ายเข้าไปแอบซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ที่ชั้นสองของบ้าน
แต่เมื่อเขาพยายามเข้าไปจับตัว
ก็คือเจ้าของบ้านคนร้ายวิ่งหนีเข้าบ้านอีกหลังหนึ่ง
ทำยังไงล่ะคะก็ต้องตามสิคะตามจนตามไปจนจับกลุ่มตัวได้
แล้วถึงแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะ ไปเจอเขาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วครับ ก็รื้อค้นของแล้วก็ไปหลบครับครับ แล้วก็พอดีแฟนเขาเข้าบ้านก่อนเข้าไปอาบน้ำ ตอนนั้นก็ หลบหลบในตู้แล้ว แต่ก็แฟนก็ได้ยินเสียง แล้วเขาก็ ไม่กล้าออกมา ก็ไปเรียกผม เข้าไป
เจออยู่ในตู้ครับ แล้วก็ พอดึงออกมาแล้วก็วิ่งหนีเข้าบ้าน
ยายแล้วก็ไปตามจับครับ
คนร้ายรายนี้ชื่อว่านายอนุชาบุตรโพอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ